หลังจากที่ได้หยุดพักผ่อนกับวันอากาศสบาย
มีแสงส่องลงมาหลายจุดหลายพื้นที่
หลังจากที่ต้องเผชิญฝนมาหลายคนหยุดยาวต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตการทำกิจกรรมหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะต้องมาเจอกับฝนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นผลพวงจากกระแสลมที่มีการเหนียวนำเอากลุ่มฝน
จากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันข้ามมาฝั่งอ่าวไทยนะครับ
คุณผู้ชมอยากให้สังเกตจุดนี้นะครับคือแนวร่องฝน
คือจุดที่ถ้าหากมีพายุเกิดขึ้นไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามแต่
พายุนั้นจะเคลื่อนที่เข้าหาแนวร่องนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณเมืองไทยของเรานะครับ

แต่ว่าร่องนี้ตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณทางประเทศจีนแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์แบบนี้
ว่าจะมีเรื่องของการก่อตัวของพายุเกิดขึ้น
แต่แน่นอนครับช่วงแรกนั้นความชื้นที่เข้ามาเนี่ย
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุณหภูมินั้นเพิ่มสูงขึ้น
ถ้าสังเกตดีเนี่ยนะครับจุดแถบนี้แถบนี้นะฮะ
คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
สีนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับจากส้มอ่อนกลายเป็นส้มเข้มขึ้น
นั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นร้อนขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นครับความชื้นที่เข้ามาสะสมก็จะเป็นปัจจัยสำคัญ
ทำให้ปริมาณฝนนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของพายุที่จะมีการเหนียวนำเอา
กระแสลมจากฝั่งอันดามันเข้ามาปะทะในชายฝั่งมากยิ่งขึ้น
สังเกตว่าคลื่นก็จะเริ่มแรงขึ้นในช่วงประมาณต้นสัปดาห์
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์สถานการณ์ฝนว่า
ผลพวงจากพายุนั้นมีการส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราอย่างไร
คุณผู้ชมสังเกตกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณฝั่งพม่าดีนะครับ
ค่อยมีการก่อตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานะครับ
เพื่อที่จะข้ามไปอีกมหาสมุทรหนึ่งเข้าหาศูนย์กลางพายุนั่นเอง
แต่ว่าพายุลูกนี้จากการคาดการณ์เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศจีน
ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเต็มแต่ว่าเราได้โดนทางอ้อมเท่านั้นนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ